วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
กับกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ตอนนี้หลายพื้นที่ก็เตรียมความพร้อมกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมครับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต่างรู้สึกปราบปลื้มใจครับที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ส่วนบรรยากาศที่ลานพระบรมรูปทรงม้าตอนนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวนะครับ
บรรยากาศภาพรวมจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากทางด้านของบริเวณกองทัพภาคที่หนึ่งครับ
ค่ะณจุดเริ่มต้นของเส้นทางปั่นเพื่อพ่อที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
และตลอดเส้นทางราชดำเนินแห่งนี้เรียกได้ว่าพร้อมแล้วนะคะ
ที่จะปั่นจักรยานไปพร้อมๆกันทั่วประเทศค่ะและอีกหกสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกค่ะ
ไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ประชาชนที่ทยอยเดินทางมาก็เรียกได้ว่าเดินทางมากันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมตัวและมีความพร้อมในการที่จะปั่นจักรยานไปพร้อมๆกันค่ะ
หลังจากที่ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาในวันนี้นะคะ
โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะทรงนำคนไทยทั่วประเทศปั่นจักรยานอีกครั้งค่ะ
ในโอกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โดยจะร่วมกันปั่นไปพร้อมๆกันถึง หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกด้วยนะคะ
กิจกรรมในวันนี้ต้องบอกว่าประชาชนนั้นตื่นแต่เช้าแล้วก็มีความตื่นเต้นนะคะ
แล้วก็ต่างปราบปลื้มใจค่ะที่จะได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ
ในตลอดเส้นทางต่างๆนั้นเรียกได้ว่าคลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองและสวมเสื้อพระราชทานด้วยนะคะ
ในส่วนของกิจกรรมค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่จัดอยู่ในลานพระลานพระราชวังดุสิตนะคะ
มี สาม กิจกรรมหลักค่ะ คือปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศค่ะ
การแสดงโขนกลางแปลงพระราชทาน นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทำดีเพื่อพ่อด้วยนะคะ
ในส่วนของประชาชนที่มาในวันนี้นะคะ นอกเหนือจากการร่วมปั่นจักรยานแล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ยังได้มีการจัดเตรียม ความพร้อมทั้งอาหารเครื่องดื่มและจุดซ่อมจักรยาน
รวมไปจนถึงจุดจอดจักรยานนะคะ
และคอยเช็คสภาพรถจักรยานให้กับประชาชนด้วยค่ะ
อาหารนั้นจะตั้งอยู่บริเวณที่จุดสนามเสือป่านะคะทั้งน้ำดื่ม
นอกจากนี้ยังมียาปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยนะคะ
โดยทีมแพทย์จากทั้งกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จากทางกองทัพบกและสามเหล่าทัพด้วยนะคะ

ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น
ในระหว่างการปั่นจักรยานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ขณะที่ประชาชนที่ทยอยเดินทางมานั้น
บอกว่าปราบปลื้มใจแล้วก็พร้อมอย่างเต็มที่
ที่จะร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้
บางคนนั้นมีการนำอุปกรณ์ต่างๆทั้งน้ำดื่มมาเองด้วย
แล้วก็บอกว่าในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเขา
ตั้งใจทำเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เราไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
ปลาบปลื้มใจภูมิใจค่ะ
ประทับใจแบบได้มาแบบว่าเพื่อในหลวงของเราค่ะ

จะร่วมกิจกรรมเนี่ยคือจะปั่นถึง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรเลยฮะ
ถึงค่ะ จะปั่นถึง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร

รู้สึกชื่นใจครับสนุกสนานครับ

แล้วก็รู้สึกว่า อยากมาอยากให้มีกิจกรรมอีกอะครับ
จะปั่น วันนี้จะปั่นกี่กิโลฮะ

ทางคณะรัฐมนตรีค่ะผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั้นนะคะ
เพื่อที่จะประชุมบรรยายสรุป
เรื่องของแนวทางการปั่นจักรยานในครั้งนี้

ก็จะมีนักเรียนจากในร้อยพระจุลจอมเกล้านำจักรยานไปจอดประจำจุด
ไปจนถึงกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
ตั้งแต่แยกกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ไปจนถึงกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ในส่วนของประชาชนนั้นก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
ตลอดเส้นทางราชดำเนินแห่งนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะในส่วนของเวลา สิบห้านาฬิกานั้น
ประชาชนก็จะพร้อมแล้วก็ เตรียมตัว
สำหรับการที่จะเริ่มออกจากจุดเริ่มต้นแห่งนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าความพร้อมในวันนี้
นั้นประชาชนทุกคนนั้นที่เดินทางมาที่จุดแห่งนี้

ในการที่จะปั่นจักรยานไปพร้อมๆกับคนไทยทั้งประเทศ
และอีก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ